คุณผู้ชมตอนนี้เขาได้ฉายาเป็นนุ่มคลั่งรักไปแล้ว

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเดินทางมาฝากผลงานเพลงใหม่ของตัวเองนะคะ
กับเพลงที่มีชื่อว่ามืออื่นไอซิตื่นพร้อมไผ่ขอซาวแท็กค่ะพี่แจ๊ค
มืออื่นอายสิตื่นพร้อมภัยแต่ว่าแล้วพรุ่งนี้อายจะตื่นกับใครละเนี่ย

แล้วตอนนี้เพลงนี้กำลังจะแตะล้านวิวแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ขออ้อนแฟนเพลงผ่านรายการบันเทิงไทยรัฐ
ว่าโอ้โหช่วยติดตามและสนับสนุนผลงานผมด้วย
เพราะทุกผลงานตั้งใจทำเต็มที่เพื่อมอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับแฟนเพลงนะครับ
แต่บอกเลยว่าหัวใจในชีวิตจริงนี่ต่างจากเนื้อเพลงนะคะ
อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้เจ้าตัวกำลังศึกษาดูใจอยู่กับลูกทุ่งสาวร่วมค่าย
มีนตราอินทิราที่พอเปลี่ยนจากคู่จิ้นกลายมาเป็นคู่จริง
ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังค่ะมีภาพโมเมนต์หวานน่ารักน่ารักปนเสียงฮาออกมาให้แฟนคลับได้ฟินอยู่ตลอดเวลาเป็นไงล่ะ

ซ่อนภาษาอีสานบอกออนซ่อน ออนซ่อนเป็นตาออนซ่อนนะดูแลแฮปปี้สุด
งานนี้เจ้าตัวก็เลยได้รับฉายาว่าเป็นนักร้องหนุ่มลูกทุ่งคลั่งรักไปคลองซะเลย
โดยหนุ่มเนคก็ยอมรับแบบแมนนะคะว่าใช่ครับผมข้างรักทุกคนมีความรักแล้วมันมีความสุขอะ
แฟนสาวก็คอยให้คำปรึกษาคอยซัพพอร์ตในทุกเรื่องอยู่แล้ว

แต่พอถามถึงเรื่องที่จะทำการคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
อันนี้เจ้าตัวบอกว่ายังก่อนนะขอทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะคะ
แล้วผมข้างรักมาก ด้วยความที่มินตานางเป็นคนน่ารักนะครับผม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเออพออยู่กับนางแล้วมีความสุข
ก็เลยอยากเก็บเรื่องราวที่มันมีความสุขอยู่ตอนนี้ไว้กับเราให้มากที่สุด
ต้องบอกว่าคบใครเราก็มองถึงอนาคตไว้อยู่แล้วนะครับผม
แต่ว่าขอให้มันเป็นเรื่องอนาคตดีกว่า
ไม่เคยคุยถึงเรื่องงานแต่งเลยครับผมโฟกัสที่งานก่อน
ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มั่นคงพอที่จะลงหลักปรักฐานกับอะไรที่มันต้องใช้ความมั่นคงนะครับ
ถึงเวลานั้นแล้วมันก็คงมันก็คงถึงเวลาของมันจริงนะครับผมถึงเวลานั้นค่อยว่ากันแล้วกันนะจ๊ะ
ยากถึงเวลาค่อยว่ากันนะจ๊ะแต่สำหรับผลงานเนี่ยนะเขาทิ้งท้ายเอาไว้นะจ๊ะว่า
ปีหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งคู่อาจจะมีผลงานร่วมกันออกมาให้แฟนได้ติดตามเด้อ
เนี่ยอาจจะเป็นเพลงใหม่หรืออะไรหรือเปล่า ไม่น้องพลอยบอกเมื่อสักครู่
ปีหน้านะฉันว่าแต่เขาจะแต่งงานกัน เออยัง ไม่ใช่ผลงานผลงานใหม่จ้าปีหน้าก็อีกไม่กี่วันแล้วนะ ไม่แต่ว่าทุกรูปเลยคุณผู้ชมดูไหมคะเนี่ยนึกว่าพรีเวดดิ้ง